ผู้หญิงสองคนครับทำทีเอาเสื้อผ้าไปซักที่คอนโดนะ

ที่แถวบางแสนชนบุรี

ก็ไปเปิดเครื่องนั้นเครื่องนี้ไปเอาเสื้อผ้าเขาออกมา

เหมือนช้อปปิ้งแต่มันคือของคนอื่นไง

บางชุดบางตัวใส่แค่ครั้งเดียวเพิ่งซื้อมา
แล้วก็เพิ่งเอาไปซักแล้วถูกขโมยแบบนี้มันก็แบบ
เออเขาก็เสียดายไงนะฮะ

มีผู้หญิงสองคนเอาผ้าลงมาซักแต่ว่าเขาเปิดของผมดูแต่ว่ามีผ้าอยู่ข้างในตู้นะเขาเห็นเสื้อผมเขาก็ เหมือนทำถ้าเวลามีคนเดินผ่านข้างหน้าตรงนี้ครับเขาก็จะเหมือนแบบทำท่าเหมือน เหมือนแบบเลิกนี้เลิกลนแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกสองคนเลยแล้วก็ไปให้อีกคนหนึ่งดูต้นทางแล้วก็เพื่อเอาให้อีกคนหนึ่งเข้ามาเอาผ้าใส่ แล้วก็

ผ้าไปใส่เครื่องซักผ้าของคอนโดที่เขาอยู่ ก่อนจะออกไปทำธุระก็เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อกลับมาจะเอาผ้าที่ซักไว้เนี่ยไปตากก็ต้องตกใจเพราะว่าเสื้อผ้าหายไปครับ จึงประสานเจ้าของคอนโดไปช่วยตรวจสอบภาพวงจรปิด แล้วก็ภาพที่เห็นก็คือไปเจอผู้หญิงสองคนนี่แหละ ขโมยไปนะครับนายกฤษดาก็เล่าต่อว่าเสื้อผ้าบางตัวใส่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่ากลับถูกขโมยไป จึงอยากให้ทั้งสองคนผู้หญิงสองคนนี้ไปคืนเถอะเพราะว่าบางตัวเนี่ย

ไปตรวจสอบน่าจะหาร่องรอยได้นะฮะเพราะว่าเนี่ยก็สังเกตดูนะเขาไม่
เอาคือผู้หญิงเนี่ยมาขโมยเสื้อผ้าผู้ชายไม่รู้ว่าเอาไปเอาไปขายต่อหรือเอาทำ
คุณกิจสดาเขาก็แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์ครับ
เพื่อให้ตำรวจนั้นเร่งติดตามตัวผู้หญิงสองคนนี้ดำเนินคดี
จะได้ไม่ไปก่อเหตุของที่อื่นอีกไม่ไปขโมยเสื้อผ้าคนอื่นอีกนะครับ
พร้อมฝากเตือนด้วยถ้าเกิดว่าคุณไปซักผ้ากับเครื่องหยอดเหรียญ
ให้ตั้งเวลาเอาไว้ดีกว่านะฮะจะได้ไม่ต้องมาเกิดเหตุ
คือถ้าซักเสร็จรีบลงไปเอาถ้าคุณแช่ไว้เนี่ยแล้วมันแห้ง
แล้วคนมาต่อเนี่ยเขาก็อาจจะเปิดแล้วเอาไปได้แบบนี้
ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายซักผ้าไว้
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะครับ